คุณผู้ชมฮะเรากำลังเช็คสิทธิ์อะไรกันอยู่นะ
คนละครึ่งเฟสสี่หรือว่าเราเที่ยวด้วยกันนะฮะ
ก็วันนี้แหละเป็นวันเริ่มต้นที่จะใช้โครงการนี้ได้แล้วนะฮะ
เมื่อเช้าดิฉันตื่นมาหกโมงปั๊บเข้าไปในแอปเป่าตัง
ดปุ๊บยืนยันสิทธิ์ได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ดังนั้นก็เลยถามคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับคุณผู้ชม
ไปกดรับสิทธิ์หรือยังนะครับแล้วก็อย่างหนึ่ง
ถ้าท่านผู้ชมเป็นคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่ง
ก็รอนะวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้ท่านจะสามารถไปลงทะเบียนได้
ส่วนคนที่มีสิทธิ์อยู่เดิมแล้ววันนี้ท่านไปกดยืนยันสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ย้ำนะคนที่มีสิทธิ์อยู่เดิมแล้วพอกดยืนยันแล้วปุ๊บ
คุณจะต้องใช้ครั้งแรกภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้ทางผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ก็เปิดเผยบอกว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสี่เนี่ย
ให้ประชาชนคนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส๓

มันสิ้นสุดไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
ทั้งหมดนี้นะคะยี่สิบเจ็ดล้านคน

เพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการเฟสสี่ในวันนี้
เริ่มแล้วตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

แล้วหลังจากนั้นจะเริ่มใช้จ่ายได้เลย
หลังจากกดยืนยันคือมันง่ายมากคุณผู้ชม
กดปุ่มเดียวเสร็จเรียบร้อยเลย
คุณก็จะได้เงินสนับสนุนค่าสินค้าและบริการ
ก็คือไม่เกินร้อยละห้าสิบหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวัน
ไม่เกินยอดทั้งหมดเนี่ยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคน

ก็คือเริ่มตั้งแต่หนึ่งกุมภาไปสิ้นสุดโครงการเนี่ยสามสิบเมษายนนะคะ
ทีนี้วิธีการที่คุณจะเข้าไปกดยืนยันสิทธิ
บางคนจะต้องทำยังไงทำยากไหม
เข้าไปกดในแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง
แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขการใช้สิทธิ์นี่

กดปุ๊บปั๊บเขาจะแจ้งเลย
ว่าท่านได้รับสิทธิ์แล้วแล้วก็จะมียอดตัวเลข หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ย
เป็นสิทธิ์ที่ท่านได้รับมันขึ้นให้เลยชัดเจนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ย้ำนะพอคุณไปกดยืนยันสิทธิ์แล้ว
คุณก็จะต้องใช้ครั้งแรกภายในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ก่อนห้าทุ่มนะถ้าเกิดว่าได้เอ้ยฉันยืนยันสิทธิ์มาแล้ว
ฉันยังไม่ใช้ฉันจะไปใช้มีนาเมษาไม่ได้นะคะ
ต้องรีบใช้ครั้งแรกก่อนส่วนใครที่บอกว่าเอ้า
ไม่ได้ลงทะเบียนเฟสสามไว้จะเริ่มลงทะเบียนใหม่เลยได้ไหม
ได้ค่ะแต่ว่าคุณจะต้องไปทำเนี่ยวันที่สิบกุมภา
มันจะมีจำนวนอีกประมาณหนึ่งล้านสิทธิ์นะคะ
แล้วสำหรับใครที่ไปลงทะเบียนเฟสสี่ใหม่ในวันที่สิบกุมภาเนี่ย
คุณจะเริ่มใช้จ่ายครั้งแรกได้เนี่ยก็คือ สิบเจ็ด กุมภานั่นเองนะคะ
ทีนี้พาไปดูบรรยากาศกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่เมื่อเช้าหลายคนกดยืนยันแล้ว
บรรยากาศการใช้จ่ายของประชาชนที่ตลาดอ่างทองเนี่ยนะคะ
โอ้ก็กลับมาคึกคักค่ะพอมันมีคนละครึ่งแล้วเนี่ย
คนที่เขามาซื้อสินค้าในโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะคะ
ไปเจอกับคุณลุงพรชัยโสพลปัญญากูลบอกว่า
โอ้มันเหมือนกับคนได้กลับมาใช้จ่ายกันเต็มที่อีกครั้งหนึ่งนะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็รัดเข็มขัดกันมาเดือนนึง
รัฐบาลน่าจะให้วงเงินมากกว่านี้อีกหน่อย
รอบที่แล้วยังได้ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนี้ลดลงไป

เข้าถึงประชาชนในรากย่า
นะครับได้มีโอกาสได้ ซื้อของ
หลากหลายทั้งของกินและของใช้นะครับ
เกี่ยวกับปริมาณเงินที่ลดลงเหลือ พันสองร้อย
เนี่ยนะครับผมก็มีความคิดเห็นว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ย
จะให้เท่าเดิมหรือเพิ่มมากขึ้นก็
ก็จะเป็นผลดีกับทางภาคประชาชน
และก็ทางเศรษฐกิจของรัฐบาลที่จะขยับตัวได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ
เนี่ยคุณลุงพรชัยบอกว่าเอาอย่างน้อยได้ก็ดีกว่าไม่ได้อะค่ะ
ถามลูกค้าไปแล้วเราก็เลยไปถามเจ้าของบ้าง
เจ้าของร้านอาหารแต่พาไปที่เชียงใหม่ค่ะ
คุณผู้ชมคะไปที่ตลาดสิริวัฒนา

เราไปเจอกับคุณป้านภารัฐสุภาษร

เขาบอกว่าดีใจที่มีโครงการนี้อีก

แล้ววัน นี้นะ ที่ร้านก็ ขาย ของดีขึ้นตั้งแต่เช้าเลย แม่ค้าได้บอกลูกค้า และลูกค้าก็ดีใจแม่
เพราะว่าลูกค้าก็มาสแกนจ่ายใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
แม่ค้าที่ตลาดบอกว่าเนี่ยตอนนี้ลูกค้าคนละครึ่งกลับมาแล้วนะคะ
บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ค่ะแล้วบางคน แม่ค้าได้บอกลูกค้าแล้วลูกค้าก็ดีใจมากปรากฏแม่ลูกค้าได้เพิ่งเพิ่งมาเปิดแล้วก็เพิ่งได้ใช้สิทธิ์เมื่อกี้เนี่ย แล้วก็เขาเขาบอกว่าเออนี่แม่ค้าดีเนาะที่ว่ารู้ข่าวแล้วก็มาบอกลูกค้า อันนี้คนละครึ่งแต่คุณผู้ชม
บางคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมานั่งคำนวณดู

ใช้วันละร้อยห้าสิบอะแปดวันก็หมดแล้วค่ะ

เฟสสี่จำนวนสองล้านสิทธิ์นะฮะ
วันนี้ท่านก็เข้าไปเหมือนกันในแอปเป่าตังค์ของท่านนะฮะ
แล้วก็ไปกดตรงโครงการเราเที่ยวด้วยกัน

ก็ไปดูเงื่อนไขต่างว่าจะรับสิทธิ์เพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ
ก็เป็นการสนับสนุนทั้งเรื่องของค่าส่วนลด
โรงแรมที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อคืนนะฮะ
แล้วก็ค่าคูปองอาหารอะไรต่าง
คูปองท่องเที่ยวมูลค่าหกร้อยบาทต่อคืนด้วยนะครับ
แล้วก็รับสิทธิ์เพิ่มเติมรับเงินสนับสนุน
ค่าตัวเครื่องบินเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมคือเงื่อนไขโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ถ้าใครเคยใช้ก็จะรู้เงื่อนไขอยู่แล้ว

แต่ว่าผมงงคุณผมงงกับนี่
ผมเข้าไปนะในแอปเป่าตังค์แล้วเข้าไปในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
โดยเฉพาะคำนะฮะบอกว่าประชาชนผู้
คุณอ่านนะจะอ่านว่าอะไร
สละเอลอลิงสละอือยอยักษ์รอเรือ

สระเอลอลิงสระอือย อยักษ์รอเรือ

แล้วก็นี่เข้าร่วมได้เคลื่อยเคลี่ยว
เคลื่อยเขี้ยว คุณคือคำมันผิดเยอะไปหมดเลยจนงงเนี่ย อ๋อ

มันก็เลยอ่านไม่รู้ความหมายว่าสรุปแล้วฉันจะต้องกดปุ่มไหน

นี่ครับบางประโยคเขียนแบบนี้
ประชาชนจะรียี้เราเที่ยวด้วยกัน
เฟสหนึ่ง สองและสาม เอวสูงรอ

เหรอนี่ดิฉันเข้ามาดูในของดิฉันนะของดิฉันไม่เป็นแบบคุณ
เพราะว่าของดิฉันไม่เคยใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกัน
อันนี้เริ่มลงทะเบียนใหม่มันก็กรอกข้อมูลอะไรของดิฉันปกติ
เหรอฮะแต่คำอธิบายผมเข้าไปเนี่ยอะไรคุณ
เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเอวสูงรอเอวนี่คือเอวเนี่ยเอวสูง
ต้องถามคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมลองหยิบโทรศัพท์มือถือมา
แล้วก็เข้าแอปหน่อยค่ะแอปเป่าตังไปดูหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งหรือว่าที่คุณสืบสกุลเจอ
คือเราเที่ยวด้วยกันเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่า
ส่งไลน์มาบอกกันหน่อยคอมเมนต์กันเข้ามาก็ได้นะคะ
ประโยคหรือคำมันเด้งไงคุณ
นี่การขอทุนสนับสนุนค่าแพ้
หรอผมไม่ได้โกหกนะนี่การขอทุนสนับสนุนฆ่าแพะ

คุณสืบสกุลต้องซื้อมือถือใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับผมนะเกี่ยวกับแอปหรือเปล่า

ไปดูเรื่องของสิทธิ์ที่ท่านพึงจะได้รับนะ